ครับหลังจากที่สบคมีการประกาศผ่อนปรนนะครับหกกิจการและกิจกรรมให้สามารถเปิดให้บริการได้
หนึ่งในนั้นก็คือร้านตัดผมพอเปิดปุ๊บมาโอ้โหมีคนไปใช้บริการเยอะมาก
เขามีมาตรการอย่างไรในการที่เปิดให้บริการผู้ใช้บริการช่วงนี้
รวมทั้งอีกหลายกิจการเขามีการปรับตัวอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
วันที่สองของการเปิดให้บริการสำหรับกิจการและกิจกรรมหกประเภท
ช่วงเวลานี้หลายคนมุ่งไปที่ร้านตัดผมเสริมสวยเสริมหล่อ
เพราะร้านตัดผมหยุดให้บริการมานานเดือนกว่า
พบว่าลูกค้าจองคิวกันแน่นข้ามวันข้ามสัปดาห์
อย่างร้านตัดผมชายย่านลาดพร้าวเน้นปฏิบัติตามมาตรการทางภาครัฐ
ทำความสะอาดร้านฆ่าเชื้ออุปกรณ์ตัดผม
พร้อมทั้งจัดเก้าอี้ตัดผมเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร
ส่วนหน้าร้านก็จัดเก้าอี้ไว้สำหรับผู้มาใช้บริการ
นั่งรอเพื่อลดการแออัด
มีบัตรคิวและโทรจองล่วงหน้า
ถือเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมจากผู้ใช้บริการในช่วงนี้
ส่วนที่กองพันธหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบค่ายพระศรีพนมมาศ

ก็จัดกำลังพลจิตอาสาออกปฏิบัติกิจกรรม
บริการตัดผมฟรีให้ประชาชนในพื้นที่
หลังจากที่ร้านตัดผมปิดให้บริการนานนับเดือน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน
ขณะที่วันนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจซุปเปอร์มาร์เก็ต
กรุงเทพมหานครในห้างสรรพสินค้ากลางเมือง
พบว่าทางเข้ามีการวัดอุณหภูมิให้กับประชาชน

แต่เมื่อเข้าไปในโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านอาหาร
ไม่ได้มีการตรวจหรือประชาสัมพันธ์ให้เว้นระยะห่าง
รวมไปถึงไม่ได้จำกัดจำนวนผู้มาใช้บริการ
ส่วนซุปเปอร์มาร์เก็ตค้าปลีกที่อยู่ย่านชานเมือง
มีประชาชนมาซื้อของเป็นจำนวนมาก
พบว่าจุดที่จำหน่ายอาหารสดคนไปยืนเลือกซื้อของกันมาก
ส่วนโซนที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
วันนี้ไม่มีบรรยากาศการรุมแย่งกันซื้อ
และบางซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้นำเอาเหล้าเบียร์มาเติมที่ชั้นวางของเพิ่มเติม
จังหวัดปฐุมธานีพลเอกสุพศมาลานิยม
รองเสนาธิการทหารในฐานะผู้ตรวจสบค.
พร้อมด้วยพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
พร้อมคณะตรวจเยี่ยมและรับทราบมาตรการด้านความปลอดภัย
และความสะอาดป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า

พบว่าสนามกอล์ฟมีมาตรการสำหรับนักกอล์ฟ
จะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กรอกเอกสารคัดกรองของเจ้าหน้าที่
และนักกอล์ฟทุกคนจะต้องสวมหน้ากากผ้า
หรือหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลา
ส่วนมาตรการสำหรับพนักงานและแคดดี้
ก็จะต้องทำลักษณะเช่นเดียวกัน
โดยขณะปฏิบัติหน้าที่พนักงานและแคดดี้ทุกคน
ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือใส่เฟสชิลด์
และใส่ถุงมือตลอดเวลา
ขณะที่สบคสรุปยอดผู้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและประกาศเคอร์ฟิว
เมื่อวันที่ สามถึงสี่ พฤษภาคม ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา
ซึ่งเป็นวันแรกที่มีมาตรการผ่อนปลน
ให้ขายเหล้าเบียร์และเปิดสถานที่ต่างได้
พบว่ามีผู้ฝ่าฝืนรวมทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเก้า คน
ออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุอันควรหกร้อยเก้าสิบราย
และรวมตัวมั่วสุมในเคหสถานเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย
สาเหตุของการออกนอกเคหสถานมากที่สุดคืออ้างว่าออกมาทำธุระ
ส่วนสาเหตุของการชุมนุมมั่วสุมยังคงเป็นเรื่องการตั้งวงดื่มสุรา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน